คุณผู้ชมฮะที่อุบลราชธานีตอนนี้น้ำก็ยังท่วมอยู่นะคุณนะ
ทหารลงพื้นที่เลยขับเรือกันไปไปช่วยเด็กชายวัยสิบสอง
เพราะว่าเด็กชายวัยสิบสองลงเล่นน้ำกับเพื่อน

อย่าลงฮะอันตรายจนกระแสน้ำมันพัด
แล้วน้องต้องไปเกาะเสาไฟแดงเพื่อเอาชีวิตรอดนะฮะ

จับ

โอ้ยเล่นบ่ได้มันเล่นน้ำอยู่

สาลึกเด้นั่น

คุณผู้ชมฮะบอกน้องโอ้โหว่ายน้ำไม่เป็นมาเล่นตรงนี้ได้ยังไง
น้ำมันแรงนะตอนแรกพี่ทหารก็เกือบจะโมโหเลยนะ
แต่พี่ทหารอีกคนบอกเอออย่าไปดุอย่าไปดุน้อง

พงปาธานนท์หัวหน้าชุดเรือท้องแบนหน่วยพัฒนา
เคลื่อนที่ห้าสิบหกสำนักงานพัฒนาภาคห้า
โดยบัญชาการฐานพัฒนาอุบลราชธานีนะฮะ
ช่วยเหลือน้องเอนามสมมุตินะอายุสิบสองปี
ลอยคอแล้วก็เกาะอยู่เสาไฟจราจร
บริเวณสี่แยกสำนักงานที่ดินอำเภอวาบรินชำราบ

เพราะว่าเสาไฟแดงมันต้องอยู่กลางถนนใช่ไหม ใช่ค่ะ

ตรงนี้นะครับคือน้ำมันท่วมไหลเชี่ยว

ท่ามกลางความลุ้นระทึกของชาวบ้าน
โดยสารมากับเรือจากสะพานรัตนโกศิลป์สองร้อยปี
ฝั่งเทศบาลนครอุดรขออภัยอุบลราชธานี
่งหน้าไปยังท่าน้ำเทศบาลเมืองวาบรินชำราบนะฮะ
ก็เห็นว่าเด็กคนนี้เกาะอยู่ก็เลยต้องแจ้งพี่ทหาร
พี่ทหารก็เข้ามาช่วยอย่างปลอดภัยนะฮะ

ผมอยู่ในชุมชนที่ถูกน้ำท่วมครับ
ครอบครัวก็อบพยพขึ้นไปพักอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวแล้ว
ส่วนผมมาเล่นน้ำกับเพื่อนวัยเดียวกัน
โดยเดินมาตามเกาะกลางถนนเชื่อมระหว่างสองอำเภอ
ตอนนั้นมีน้ำท่วมสูงประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร
แล้วก็ลงเล่นน้ำตรงจุดดังกล่าว

กระแสน้ำไหลเชี่ยวพัดตัวผมไปใกล้กับสระน้ำขนาดใหญ่

ถ้าผมไม่เกาะเสาไฟแดงนั้น
ผมอาจจะตกลงไปในแหล่งน้ำขนาดใหญ่ก็ได้
โชคดีมีชาวบ้านเห็นมีเรือทหารผ่านมา
ตัวผมเองยังมีแรงผมก็ตะโกนขอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยด้วย

ส่วนเมื่อวานนี้นะฮะทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อย

ลงพื้นที่ตรวจสอบถนนขาดบริเวณพนังกั้นน้ำชีนะครับ
ซึ่งตรงนี้พนังมันแตกไปสิบเมตรแล้วนะคุณนะ
บริเวณสถานีสูบน้ำปากกระเดาที่หมู่ห้า
บ้านคุ้งสะอาดที่ตำบลนาเริงอำเภอเสรภูมินะครับ
ซึ่งจริงตรงนี้มันเป็นจุดที่พังเสียหาย
ตั้งแต่วันที่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาแล้ว
และทีนี้ต้องพยายามที่จะไปอุดรูตรงนี้นะ
เพราะว่าน้ำมันไหลเข้าท่วมนาข้าว สองพันห้าร้อย ไร่
แล้วก็ตัดขาดเรื่องของการสัญจรในเส้นทางของหมู่บ้าน
แล้วก็เป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างอำเภอเสรภูมิ

เอาไม้ไปกั้นทำโครงทำอะไรไว้ก่อนนะฮะ

เจ้าหน้าที่ทหารนะฮะจากกรมฐานช่างที่หกนะครับ
ผู้ต้องขังจากเรือนจำร้อยเอ็ดก็ร่วมกัน
ขนย้ายบิ๊กแบ็คร้อยถุงไปวางอุดไว้ก่อน
นี่ทำโครงไม้เอาบิ๊กแก๊กไปอุด

คุ้งน้ำฉี่ทำให้กระแสน้ำมันก็ไหลเชี่ยวใช่ไหม
อุดก็อุดไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณนะ ค่ะ
มันซัดกระสอบทรายบิ๊กแบ็คพังเสียหายไปบางส่วน
ดินตรงนี้ก็อ่อนด้วยแล้วก็ซุดตัวลงเรื่อย
เป็นแนวทางเป็นทางยาวอีก เจ็ดแปด เมตรนะคุณ

ก็ยังคงเร่งอุดพนังอย่างต่อเนื่อง
คาดว่าไม่นานรูรั่วตรงนี้จะถูกอุด
แล้วก็ซ่อมแซมถนนได้เสร็จทำพนังกั้นน้ำ
ให้สามารถใช้งานได้ตามปกติกันน้ำ

ต่อสู้กับกระแสน้ำจริงนะคุณนะ